ต่อกันที่อีกหนึ่งครอบครัวในวงการบันเทิง
ครอบครัวนี้เขาไม่ค่อยออกงานอีเวนต์พร้อมกันสักเท่าไหร่
นานทีจะมีให้เห็นนะคะอย่างงานวันเด็กที่ผ่านมา
แอนกับพ่อภูริพาน้องริชาค่ะมาออกงานอีเวนต์นะคะ
รอบนี้ก็เลยขอจัดเต็มด้วยการเดินแบบรับวันเด็ก
พร้อมกันสามคนพ่อแม่ลูกกันไปเลยนะคะ
บอกเลยว่าน้องริชาฉายแววออร่าความสวยหนักมากนะคะ

ซึ่งปีนี้น้องก็เตรียมตัวที่จะเข้าโรงเรียนแล้ว
คุณพ่อจะห่วงคุณแม่จะห่วงขนาดไหนเดี๋ยวรออัปเดต
รวมไปถึงเรื่องของการปั๊มทายาทลูกคนถัดไป
คุณแอนคุณภูริเตรียมเปิดอู่แล้วหรือยัง

เพราะฉะนั้นก็แบบโอ๊ยตอนนี้ก็แบบเหมือนประคองไว้
ให้เป็นเด็กจิ๋วอยากให้เป็นเด็กจิ๋วไปนาน

จริงก็เราก็ต้องดูโรงเรียนที่ให้เหมาะกับ

เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้หลักสูตรก็มีหลายแบบอะไรอย่างนี้ครับ

ไหนบอกพี่เขาหน่อย เจ้าขาใครอีกคะเปาอะไร เปาเปาแล้วใครอีกปิม ปิมปิ
แล้วก็ดีอะไร ดีอะไร เพื่อนหนูที่หนู

ภายในนี้ค่ะเร็วนี้เลยค่ะ

ส่วนตอนนี้น้องริชารอส่งเข้าโรงเรียนก่อนนะคะ
รุ่นเดียวกับเป่าตอนนี้เป่าไปโรงเรียนแล้ว

คุณพ่อคุณแม่มีเวลาว่างดูแลกันและกันอย่างแน่นอนนะคะ